ทีนี้ต่อเนื่องกันเลยเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีซึ่งก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้แหละ

หลอกคนด้วยการโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ที่อาจจะมีอายุมากแล้วอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็บอกว่าลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปประสบอุบัติเหตุหรือว่าไปชนคนอื่นได้รับความเสียหาย
เพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายให้เขาด้วย
ทีนี้บางคนพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกก็ตกใจก็หลงเชื่อไปหลายราย
นะคะอย่างกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับนางน้ำอ้อยและนายเอกวุฒิแก้วประภัย
สองสามีภรรยาชาวบ้านตำบลท่าข้ามอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
ก็ออกมาเตือนภัยเลยนะคะเพราะตัวของเขาเองเนี่ยถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอก
อ้างบอกว่าลูกชายของเขาเนี่ยขี่รถไปชนคนจนบาดเจ็บเพราะฉะนั้นให้โอนเงินค่าเสียหายไปให้
ซึ่งทั้งคู่นะคะก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า พวกเขาเนี่ยก็มีลูกชายแค่คนเดียวอายุสิบแปดปี
ทุกเช้าลูกชายจะขี่รถจักรยานยนต์ไปเรียนตามปกติ ซึ่งวันที่เขาถูกแก๊งมิจฉาชีพโทรศัพท์มาหลอกเนี่ย
เป็นช่วงเวลาประมาณเก้าโมงชายคนหนึ่งโทรมาว่าบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะ ตอนนี้ลูกชายของคุณทั้งสองคนเนี่ย
ขี่รถย้อนสอนแล้วไปชนเด็กจนขาหัก แล้วก็มีการเปลี่ยนให้คุยกับพ่อของเด็กที่โดนชนด้วยนะคะ
ซึ่งเขาก็เรียกเงินค่าเสียหายเนี่ยเป็นจำนวนสามหมื่นบาท
ให้จ่ายมาเถอะเดี๋ยวเรื่องจะจบจบไป ซึ่งพอตัวคุณพ่อคุณแม่คือนางน้ำอ้อยและนายเอกวุฒิเนี่ย
ถามไปถึงลูกชายว่าแล้วลูกชายของฉันล่ะเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ส่งโทรศัพท์ให้คุยกับอีกคนซึ่งหลอกว่านั่นน่ะคือลูกชายนะคะ
แล้วเสียงเนี่ยเขายอมรับว่าเหมือนกับเสียงลูกชายของเขามากด้วย นี่ไงก็เลยเชื่อเขาไปใหญ่
ทีนี้แก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ยพยายามหลอกบอกว่าต้องโอนเงินมาทันทีนะ
แต่พอถามไปถามมา คือปลายสายเริ่มจะพูดจาวกวนแล้วอะ
พวกเขาก็เลยเริ่มเอกใจอันนี้โชคดีนะที่เอกใจก่อนค่ะ
บอกไปว่าไหนถามลูกชายซิว่าพ่อกับแม่ชื่ออะไร
เท่านี้แหละค่ะปลายสายรู้แล้วว่าสงสัยจะรู้ตัว
รีบตัดสายทิ้งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่สองท่านนี้ก็เลยมั่นใจว่าถูกหลอกแล้วอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งนางน้ำอ้อยและนายเอกวุฒิเนี่ยก็เลยฝากเตือนประชาชนบอกว่าระวังนะ
อย่าหลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพที่มีพฤติกรรมแบบนี้
บางครั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่ตกใจไงไม่ได้เอกใจอะไรเลยรักลูก
โอนเงินไปให้ก่อนถ้าใครเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ให้ระวังนะคะ
และให้โทรศัพท์สายตรงไปหาลูกชายเลยดีกว่าหรือว่าลูกของตัวเองเลยดีกว่า
จะได้ปลอดภัยไม่ถูกหลอกซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงจริงดิฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่
เขาเจอเหตุการณ์คือตัวเขาไม่ได้โดนโทรเองนะ
แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นเพื่อนดิฉันเขาไปที่ร้านค้าแห่งหนึ่งแล้วแม่ค้ากำลังโดน
อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินเสียงคือลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยหลอกว่า
ลูกไปชนคนนะต้องรีบโอนเงินมีการส่งสายให้คุยกับลูกด้วยนะ
แต่ว่าปรากฏว่าเขารู้ทันเพราะว่าคือลูกเขาเนี่ยเหมือนกับอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
คือไม่ได้อยู่ในระแวกในที่เขาอ้างถึง
ก็เลยรอดพ้นมาได้เหมือนกันคือลักษณะนี้แสดงว่ายังคงอยู่